ทีนี้เราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เป็นการสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ในช่วงเวลาประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะสักประมาณตอนประมาณบ่ายสามโมงสิบนาที
โมงสิบนาทีนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จบตอนประมาณห้าโมงกับอีกยี่สิบนาที
ใช่แต่ว่าตอนที่เข้าห้างก่อนจะไปก่อเหตุนี่คือตั้งแต่ประมาณบ่ายสามกว่าเลยใช่ไหมที่เขา
พอเกิดเหตุการณ์เสร็จเนี่ยเขาไปดูกล้องวงจรปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามาจากห้างเวลาไหน
นะคะแล้วก่อเหตุเวลาไหนเกิดอะไรขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยรวมเป็นไทม์ไลน์กันอีกทีหนึ่งนะคะ
เขาไปดูกล้องวงจรปิดเขาพบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้าห้างตรงทางเชื่อมรถไฟฟ้า ตอนประมาณบ่ายสามโมงสามสิบห้านาที
อันนี้คือมาแล้วก็จากนั้นเนี่ยตอนประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบนาที
แล้วก็ก่อเหตุเริ่มยิงครั้งแรกเนี่ยตอนสี่โมงกับอีกสิบนาที
ในห้องน้ำแล้วก็หน้าห้องน้ำ
ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ตอนนั้นเราจะเริ่มได้ยินข่าวแล้ว
มีการส่งต่อมีการโพสต์ลงในออนไลน์นะคะ
ว่าสักประมาณสิบหก สิบหกนาฬิกามีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดในห้าง
ข่าวประมาณนี้จะมาแล้วนักท่องเที่ยวตอนนั้นเนี่ยอยู่ในอาการแตกตื่น
แล้วก็วิ่งหนีเอาตัวรอดกัน ซึ่งตำรวจเนี่ยเข้าเข้าถึงแล้วนะคะ
ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ไปถึงที่เกิดเหตุเข้าตรวจสอบแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าก็พบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยขึ้นไปชั้น
สอง คือชั้น เอ็ม เสร็จแล้วขึ้นไปชั้นสอง ประมาณสี่โมงยี่สิบห้า
ก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนแล้วไปก่อเหตุชั้นสามตอนเวลาประมาณสี่โมงยี่สิบแปดนาที
อันนี้คือไทม์ไลน์ไล่ลำดับนะคะการก่อเหตุนะคะ
จังหวะนี้ค่ะสักประมาณสี่โมงครึ่งสี่โมงยี่สิบแปดเนี่ย
เราก็จะเริ่มเห็นข่าวแล้วว่ามีการเผยแพร่
นะคะเนี่ยภาพนี้ที่เมื่อวานนี้แล้วได้นำเสนอเนี่ย
แต่งกายอย่างไรใช่ไหมมีการสวมหมวกอะไรต่างเนี่ย
คือนำเสนอออกมาในลักษณะว่าขอให้ระมัดระวัง
ว่าเขามีอาวุธอยู่ในมือด้วยแล้วเขาก็มีลักษณะท่าทางแบบนี้
สถานการณ์ช่วงนั้นเนี่ยเรียกว่าไม่ปลอดภัยอย่างยิ่งเลย
ในเวลาตอนนั้นก็คือบ่ายสี่โมงครึ่งให้ใช้ทาง
เข้าออกฝั่งสยามแทนนะคะก็มีรายงานว่าตอนประมาณใกล้ๆห้าโมงเย็นค่ะสี่โมงห้าสิบสองนาทีท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
สั่งชุดอรินทราช ยี่สิบหก เข้าไปควบคุมสถานการณ์
แล้วก็มีรายงานตอนนั้นมาแล้วว่ามีผู้บาดเจ็บหนึ่งราย
จากการถูกยิงนะแล้วก็สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
ก็มีรายงานเพิ่มเติมในตอนนั้นเนี่ยนะคะว่ามีผู้เสียชีวิต
มีผู้บาดเจ็บหลายรายแต่ตอนนั้นตัวเลขยังไม่นิ่งนะคุณกาย
ก็จะมีทยอยทยอยมาตอนนั้นที่เราทราบถ้าจำกันได้มาหนึ่งนะคะ
บาดเจ็บหนึ่งเสียชีวิตหนึ่งที่เราที่เราได้รับรายงานตอนนั้นน่ะนะคะ
จนกระทั่ง ห้าโมงยี่สิบนะคะก็มีคำยืนยันจากตำรวจ
ตรงช่วงเวลานี้แหละค่ะที่บอกว่าสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วเนี่ย
ภาพนี้ก็มีการเปิดเผยออกมาในเวลาต่อมานะคะ
เป็นภาพที่ชั้นสามในร้านแห่งหนึ่งของห้างนี่แหละนะคะ
ก็ถึงได้ทราบตอนนั้นว่าเขาอายุ สิบสี่ ปี นะ อืม
ก่อนที่จะมีเป็นวงจรปิดออกมาตอนแรกมันปรากฏเป็นภาพนิ่งใช่ไหม

จับแล้วก็นอนราบอยู่กับพื้นใช่ไหม
ใช่เราเห็นอันนั้นว่าสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้ว
แล้วก็มีวงจรปิด ออกมาในภายหลัง ครับ แล้วก็มีภาพ นี้เปิดออกมา
ซึ่งเป็นภาพตอนที่ตำรวจเข้าไปควบคุมตัว
เขาชูมือขึ้นเหนือศีรษะแล้วนั่งลงให้ตำรวจควบคุมตัว

ตำรวจควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว

ซึ่งยังคงให้การสับสน

จึงมีภาพของการควบคุมตัวไปที่สนปทุมวัน
ใช่ไหมฮะที่ลักษณะการพูดเหมือนกับกลัวอะไรบางอย่าง
ที่ภาพตรงนี้ที่หลายคนบอกเขาพูดแบบ

เหมือนกับหลอน ว่าทำร้ายเขาอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็คือสรุปแล้วเนี่ยตั้งแต่เข้าห้างไปจนถึงช่วงเวลาที่จับกลุ่มตัวได้
ก็ไม่ถึงสองชั่วโมงนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ใช่ค่ะ